ดังมากคนพูดถึงทุกวงการจริงสำหรับกรณีที่มีสาววัยสิบแปดคนนึงเป็นชาวสตูนนะคะ

ลองฟังเรื่องราวก่อนละกันผู้หญิงคนนี้ขอใช้ชื่อว่านางสาวแอนละกันเป็นนามสมมุตินะ คะ ค่ะ
เธอเดินทางพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองขอนแก่นเพื่อจะติดตามความคืบหน้า
โดยเธอบอกว่าเธอถูกติดต่อให้ไปทำงานดูแลศิลปิน
แต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าถูกล่อลวงให้ไปมีเพศสัมพันธ์กับนักร้อง
แจ้งความเอาผิดข้อหาเป็นธุระจัดหาล่อไปหรือพาไปเพื่อการอนาจารย์
เธอบอกว่าเธอเนี่ยเป็นแฟนคลับของแรปเปอร์หนุ่มคนนี้อยู่แล้ว

ผู้หญิงที่ชื่อลิลลี่ที่เป็นแฟนของแรปเปอร์เนี่ยนะติดต่อมาบอกว่าให้ไปทำงานดูแลศิลปินไม่ได้พูดถึงเรื่องการมีเพศสัมพันธ์อะไรใดๆเลยพอไปทำงานจริง
กลายเป็นว่าถูกเรียกให้ไปมีอะไรกับนักร้องเธอบอกวันแรกที่เจอหน้ากันก็ถูกบังคับให้ใส่กางเกงในแบบจีสตริงแล้วแล้วก็ให้ไปร่วมหลับนอนกับนักร้องเลย
บางครั้งฝ่ายชายก็ไม่สวมถุงยางอนามัยป้องกันด้วย และทุกครั้ง
ผู้หญิงที่ชื่อลิลลี่คนนี้ก็จะอยู่ในบ้านด้วยและเป็นคนจัดหายาคุมกำเนิดให้เธอกิน
ฟังจากประโยคที่พูดมานี้แปลว่ามีครั้งแรกที่โดนให้ใส่จีสตริงแล้วก็ไปร่วมหลับนอน
คำว่าบางครั้งแปลว่ามีอีกหลายครั้งและคำว่าทุกครั้งแปลว่ามีหลายครั้งจริง
แปลว่าไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียวอะนะคะเธอบอกว่าเธอไม่ใช่คนเดียวนะที่โดนล่อลวงโดนหลอกมาแบบนี้
มีแฟนคลับหลายคนเลยที่ถูกหลอกแบบนี้เหมือนกันแต่ไม่มีใครกล้าแจ้งความ
ฟังเสียงเธอหน่อยดีไหมคะ ตอนแรกใช่ไหมคะมันไม่มีเกี่ยวกับเรื่องเซ็กเลยล่อลวงในการที่บอกว่าให้เรามาทำงานก็คือจัด

มันไม่มีเรื่องเซ็กค่ะแล้วพอมาจริงๆอะมันไม่มีงานที่เขาบอกมาตั้งแต่ที่หกมันไม่มีเลย ใช่มีแค่เรื่องเซ็กอย่างเดียวค่ะ มีผู้เสียหายมากกว่าแค่หนึ่งคน หนึ่งคนแน่นอนค่ะ คนที่โดนมาทุกคนเป็นแฟนคลับหมดเลย
นอกจากนี้มีการเปิดเผยแชทข้อความด้วยค่ะคุณ

คือเหมือนกับผู้หญิงที่ชื่อลิลลี่เขาบอกว่าเขาเลิกกับแรปเปอร์ดังคนนี้แล้ว

เขาบอกว่าเขาเลิกกับแรปเปอร์หนุ่มคนนี้แล้วแต่ก็ยังแบบอยากหาคนมาดูแลให้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็อยากได้คนที่ไว้ใจได้เพราะมันมีความลับเรื่องเพลง
เพราะต้องไปดูแลที่สตูดิโออะไรอย่างนี้นึกออกไหม

แต่ถ้าเอาจริงนะพอไปนั่งอ่านดูเห็นเขาบอกว่า
มันมีบางประโยคที่ถามออกมาตรงๆเลยในเรื่องของการเจรจารับงานเนี่ยนะว่า

ก็เป็นข้อตกลงตั้งแต่แรกที่ช่วงติดต่องานแล้วนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงแต่ก็นางสาวแอนบอกว่าเธอถูกหลอก

ก็พยายามติดต่อไปที่แฟนสาวของหนุ่มแรปเปอร์คนนี้

แต่ติดต่อไม่ได้เลยก็เลยต้องออกมาแจ้งความให้ดำเนินคดี
พอรู้ตัวว่าถูกหลอกในที่นี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าครั้งครั้งไหน

ที่เธอโดนต้องมีอะไรกับแรปเปอร์หนุ่มอะไรอย่างนี้นะคะ
อันนี้ก็ไม่รู้แหละให้ตำรวจเขาเป็นคนสืบสวนสืบสาวหาเรื่องเอาละกันเนอะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันทีนี้เป็นดราม่าดังตรงที่ว่า

แรปเปอร์หนุ่มชื่อดังชาวขอนแก่นผลงานเพลงยอดวิวสี่ร้อยล้านวิว

ก็คือหลายคนรู้พูดจริงหลายคนรู้แล้วแฟนคลับเขาออกมาปกป้องด้วย

เรื่องเพศมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลมันเป็นเรื่องปกติ
ถ้าเกิดสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกันและสมยอมกัน
คุณจะออกมาบอกว่าถูกล่อลวงหลอกลวงมันได้หรือเปล่า

อันนี้คือฝั่งแฟนคลับนะที่ออกมาปกป้อง
เอาเป็นว่าล่าสุดค่ะผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นบอกว่า
ยังไม่มาอีกจะเป็นหมายจับแล้วตำรวจสามารถออกหมายจับได้ทันที
ถ้าเกิดเรียกไปสองหมายแล้วไม่มานะคะซึ่งสำหรับโทษเรื่องของการเป็นธุระจัดหา
พาไปอนาจารย์เหล่านี้เนี่ยที่เธอโดนแจ้งความเนี่ย
โทษเนี่ยนะคะก็คือจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปี
ปรับตั้งแต่สองหมื่นถึงสองแสนบาทนะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องรอ
ผู้ถูกกล่าวหาก็คือลิลลี่ติดต่อกลับมาเพื่อให้ปากคำก่อน
เพราะตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครติดต่อได้ทั้งลิลลี่
แล้วก็แรปเปอร์หนุ่มคนนั้นด้วย